บอกเลยค่ะว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยสาวทุกคนต้องดูแลตัวเองอยู่แล้วนะคะ
เรานำเสนอภูมิใจมากเลย
สาวอายุที่สี่สิบแต่ว่าตึงเปรี้ยแน่นปังมากเลย
สาวคนแรกคนนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะเอามานี่ แม่
เดินทางจากไหนมาไกลจังเลย

คุณผู้ชมอันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะคะนี่คือ
แต่ตอนนั้นเราก็คิดว่าเราสวยนะคะ

แล้วเราทำอะไรบ้างเราออกกำลังกายเราดูแลตัวเองยังไงบ้าง

เราดูแลตัวเองยังไงบ้างเราแบบสวยขนาดนี้สี่สิบกว่าแล้วอะ

อย่างพี่แอนทองผสมคนแรก

มาดูความสวยแบบไม่สั่นออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะ
พี่แอนทองประสมคนนี้บอกเลยว่าเจ้าแม่ fit and firm ของจริงคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากจะเป็นนางเอกซุปตาเบอร์ต้นแล้วนะ
ยังเป็นไอดอลด้านความงามด้วย
นะจ๊ะจะบอกว่าคนเราเนี่ยอายุไม่ได้ตามเลขบัตรประชาชนนะ

เพราะว่าเวลาเนี่ยไม่สามารถทำอะไรพี่แอนได้เลยนะคะ

และความเป๊ะของหุ่นพี่โอ้โหสุดยอด

แพคแน่นคุณผู้ชมดูสิโอ้มาเป็นลอนเลยนะ

เคยเห็นแม่ตัวเองตอนอายุสี่สิบสี่แล้วแบบไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย
ในยุคนั้นน่ะเนาะมันเป็นการดูแลตัวเองจริงคุณผู้ชมค่ะ
เอาตามไปส่องหุ่นแซ่บของสาววัยสี่สิบสองกันต่อเลยนะคะ
กับสาวก้านยาวพี่โยยศวดีจ้า
คือนางเป็นนางแบบหุ่นนางก็ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแหละ
แต่ก็มักจะจัดแซ่บให้ประชาชีได้ยนต์ความเป๊ะของหุ่นนางบ่อยนะคะคุณผู้ชม
งานนี้บอกเลยไม่ได้ดูดีแค่เซ็กซี่เพียงอย่างเดียว
แต่ยังดูแข็งแรงสมกับเป็นคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ
ฟิตปึงปังเป๊ะปังทุกสัดส่วน
กล้ามหน้าท้องนี่โอ้โหนี่เห็นไหมมาเป็นลอนเลยนะคะ

ถ้าไม่มั่นใจในความเพอร์เฟคนี่อวดกันไม่ได้ง่ายหรอกนะคุณผู้ชมนะ
ที่สำคัญคือผิวไม่มีแตกลายไม่มีหย่อนคล้อย
สวยหน้ามองแบบเฮลตี้แม่มีดีมันก็ต้องอวดกันหน่อยนะคุณผู้ชม
สี่สิบกว่าแล้วไม่น่าเชื่อเลยอะ

แม้จะแต่งงานไปแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูภาพโอ้โหซิกแพค
แล้วก็กราบใจในหุ่นเธอจริงค่ะ

เรียกว่าเด็ดสรติจริงค่ะ
เรียกว่าไม่สามารถจะละสายตาไปจากภาพของตัวเองได้เลย

สวยจริงๆ ใช่ อืมอะดูแลตัวเองคุณผู้ชม up and down up and down ออกกำลังกายหนักมากนะ เนี่ย ใช่ ค่ะ เออจะได้สวยแบบแจ๊กกะรีนไงล่ะจ๊ะ